ดูทางซีกของ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงที่ไม่ได้ร่วมอยู่ในซีกรัฐบาล สามร้อยสิบสอง เสียงกับทางพรรคก้าวไกลกันหน่อย
วันนี้ประชุมพักกันหลายพักนะฮะ อ่าใช่
ทุกวันอังคารเนี่ยปกติจะประชุมภาคการเมืองกันอยู่แล้ว
ก็มีมติชัดเจนออกมาแล้วในแต่ละพักนะครับ
แต่ดูทางซีกของสามร้อยสิบสองเสียงก่อน
วันนี้ที่สภา พักก้าวไกลกับพักเพื่อไทย
แล้วก็แปดพักด้วยรวมกันหมดแล้วเนี่ยนะฮะ
นัดประชุมกันเกี่ยวกับวันโหวตเลือกนายก
แล้วไม่รู้เป็นยังไงเวลาประชุมกันเนี่ยมันต้องมีอะไรขลุกขลักขลุกขลัก

คือห้องเขายังสร้างอยู่รัฐสภา

ห้องนั้นก็ยังไม่เสร็จห้องนี้ก็ยังไม่เรียบร้อย

คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล
นะฮะแล้วก็คุณหมอชนน่านศรีแก้ว

ที่เป็นแกนนำมาร่วมประชุมกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องของสวที่จะสนับสนุนคุณพิทาให้เป็นนายกนะฮะ
คุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพักก้าวไกลบอกว่า
มันมีกระแสข่าวว่าตอนนี้สวที่เคยประกาศสนับสนุน

กำลังถูกกดดันทุกรูปแบบเลยนะรัชพร

ทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้ไม่กล้าแสดงออกอย่างชัดเจนแล้ว อ่า อืม
ว่าเออตกลงจะโหวตให้หรือไม่โหวตให้

ถูกบอกจะถูกแบล็คเมลบ้างจะถูกอย่างนั้นอย่างนี้บ้าง

เอาเป็นว่าเขาอาจจะรอทีเดียววันที่สิบสามกรกฎาคมไปเลย

คุณชัยธวัฒน์ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าพักก้าวไกลไม่มีแผนสำรองนะฮะ

ว่าถ้าเกิดโหวตคุณพิธารอบแรกไม่ผ่านจะทำยังไง
รอบสองไม่ผ่านจะเป็นแบบไหนไม่มีแผนสำรองทั้งสิ้น
แล้ววันนี้ทั้งแปดพักร่วมรัฐบาลในซีกของก้าวไกลยังยืนยัน

ทีนี้ก็ต้องยอมรับอย่างที่เรียนนะครับว่าในหลายวันนี้เนี่ยก็ได้รับกระแสข่าว

แต่กระแสข่าวก็มีแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความ

หรือพยายามที่จะมีมีบางกระแสข่าว
หรือ เสนอผลประโยชน์ให้ ต่างๆนานา
ซึ่งก็หวังว่าจะไม่เป็น ไม่เกิดเหตุแบบนั้นจริง

โหวตเลือกนายกนะ ให้พักเพื่อไทยเป็นคนลุกขึ้นเสนอ
ชื่อนายพิธาเป็นนายก ส่วนความคืบหน้าในการรวบรวมเสียงสวเป็นไปได้มากน้อยขนาด
ไหนแล้ว คุณหมอชนน่านบอกว่าทางเลขาธิการพรรคก้าวไกลตอบในที่
ขั้นตอนพยายามประสานเสียงของสวให้มากที่สุดแต่ก้าวไกลไม่ได้บอกว่าได้เท่าไหร่อย่างไร ค่ะ วันนี้เสียงสนับสนุนจากสวยังไม่ครบเท่าจำนวนที่เราได้
ไม่ได้รับคำตอบจากท่านเลขาชัยธวัฒน์นะครับ
เราก็ถามถามในที่ประชุมเหมือนกัน
ท่านก็บอกว่าพยายามนะครับ
ส่วนจะครบหรือไม่ครบเนี่ยไม่ได้ยืนยันเป็นตัวเลข
นี่ฮะขณะเดียวกันนะครับ
ในส่วนของประธานรัฐสภานะครับ
คุณวันมุธมัธนอมธาวันนี้นัดหารือวิปสามฝ่าย

ก็คือสสตอนนี้มีสองฝ่ายใช่ไหม

แล้วก็สมาชิกวุฒิสภาตกลงขั้นตอนวันที่สิบสามกรกฎาคม

จากนั้นให้เวลาฝั่งละสองชั่วโมง

ในการที่จะอภิปรายแต่ละฝั่งก็เอาเวลาไปจัดสรรกันเอง

เท่ากับว่าสอสอสองซีกเนี่ยได้สี่ชั่วโมง

สวสองชั่วโมงรวมเป็นหกชั่วโมง

จากนั้นน่าจะเริ่มขั้นตอนในการลงมติ
จะเลือกนายกจะเห็นชอบไม่เห็นชอบรับไม่รับอะไรพวกนี้ไปถกเถียงกันให้เสร็จ

จะใครโหวตก่อนโหวตหลังหรือว่าโหวตตามลำดับอักษรตามที่มีมาเนี่ยก็แล้วแต่ห้าโมงเย็นเนี่ยอาจารย์วันนอร์บอกน่าจะเริ่มโหวตเลือกนายกได้

เดี๋ยวท่านรอติดตามทางไทยรัฐทีวีนี่แหละในวันนั้นนะ
ใช่ค่ะติดตามตลอดทั้งวันเลยนะตั้งแต่เก้าโมงเช้าเลยนะคะ